คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวก็แปลกอยู่นะ
เด็กอายุแบบว่าวัยรุ่นเลยอะทีนเอด
ปหกเอง
โอ้ไม่น่าเชื่อชอบเคี้ยวหมาก

แต่ว่าเป็นหมากพลูที่คนเท่าคนแก่เขาชอบเคี้ยว
เคี้ยวหมาก หมากแดง เออ แดงออกมาเงี้ย เฮ้ยจริงเหรอเอาไม่

ดูครับเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเราไปถึงโรงเรียนเลย
นะโรงเรียนชุมชน

ไปจ้ะ ไปที่บุรีรัมย์ไปเจอกับเด็กชายจักริดพวงลัดดา ชื่อเล่น กาก้า น้องกาก้าคนที่ติดกระดุมคอเนี่ยนะ แต่งตัวน่ารัก ติดกระดุมคอ เรียบร้อยเป็นคนเรียบ
มีกระดุมกี่เม็ดก็ติดมันหมดแล้วครับ
นี่น้องกาก้าอายุ๑๓
ปีชั้นปหกเองน่าจะบอกให้เขาพกหมากมาเคี้ยวตลอด

แล้วคุณครูว่าไหมเคี้ยวหมักในห้องเรียน
คุณครูบอกว่าไม่เป็นไรน้องเขาไม่ได้เคี้ยวตอนเรียนเขาเคี้ยวตอนพักเที่ยง
พกมาเหมือนเป็นกล่องข้าวอะ
พกออกมาอุปกรณ์เขามีครบครกสากหมากใบพลูปูนแดง
อันนี้ทำเป็นด้วยนะคุณดู พลูเนี่ย อ่าเนี่ยป้ายป้ายป้ายแบบเนี้ย
เสร็จปั๊บทำยังไงเด็กชายจักริตหรือว่าน้องกาก้า
เขาก็จะตำมีการตัดให้มันเป็นชิ้นพอดี

อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องทำหมากเนอะเอาใส่แล้วห่อ

ไม่ค่อยรู้เรื่อง เออ ถ้าจะคุยให้รู้เรื่องต้องต้องมีกระกระโถนแล้ว ก็ บ้วนออก มา คือไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยนะมันดูแล้วแบบแหมมันนึกถึงย้อนวัยใน สมัยนั้นจริงๆก็เคี้ยวอยู่ ชวนเขา คุย ปูนแดงเนาะ เออ กระโถนถุยน้ำ หมาก อืม ให้บ้วนให้บ้วนบ้วน บนน้ำหมาก ใช่ค่ะ
แล้วเวลาคุณแม่ผมก็เคยเคี้ยวคุณแม่ผมก็เคี้ยว รสชาติมันเคยให้คุณลองใช่ไหม
เคยให้ลองมันจะฝาดมันจะแบบอ้ายกินเคี้ยวกันไปได้ยังไงเออ
รสชาติมันแบบแปลกมากบอกตรงแต่ทีนี้พอเคี้ยวไปแล้วตอนเราเด็กเราไม่รู้
ไม่ใช่เราเห็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาเคี้ยวแล้วมีน้ำแดงไหลออกจากปาก
เราชอบดูหนังจีนไง เออคิดว่าเอ้ยคุณคุณแม่คุณแม่ เออกระอักเลือด กำลังภายใน กระอักเลือด เออ
ไม่ใช่นะเคี้ยวหมากเนี่ยแล้วลักษณะแบบนี้น้องกาก้าเขาทำมานานแล้ว
แล้วเขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะว่าคุณตาเขาเป็นสับปะเรอ
คุณตาก็เคี้ยวหมากแล้วก็ชอบตามคุณตาไปเรื่อย
แล้วทีนี้น้องกาก้าเขามีเมนด้วยมีเมนเมนเป็นของตัวเองฮะ
เอาไว้เผาสุนัขเผาแมวที่มันเสียชีวิต
โอ้ตายแล้ว ที่มันตายแล้วนะ
เห็นเขาบอกว่าน้องเขามีความฝันว่าอยากจะเป็นสับปะเรอ

คือเขาเห็นภาพคุณตาเขาทำแบบนี้คือ

เป็นสิ่งที่เขาเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาคิดว่าคุณตาเขาก็ทำอาชีพสุจริตไง ใช่
ความแบบว่าฝ่ายฝันว่าครั้งหนึ่งอยากจะโตไปแล้วมีคุณตาเป็นต้นแบบ
ไอดอล ค่ะ สุดยอดเลยอะน่ารักมาก
ถือเป็นความปังอีกอย่างหนึ่งของน้องเขานะ

เป็นยังไงก็ได้เป็นเด็กดีเท่านั้นแหละ